ที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งนะฮะ
อยู่ดีก็มีวัยรุ่นชายถือมีดเข้าไปในร้าน
แล้วมีคุณลุงวัยหกสิบปีคนหนึ่งเข้ามาซื้อของอยู่คือ

แทงเลยนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ
ตอนนี้อ่านี่เจ้าของร้านนะครับ เดินมาข้างหลัง
สนิทกันดีกับเจ้าของร้าน นี่คนร้ายมาจ้วงแทงเลยครับ
โดยที่ลุงแกไม่รู้เรื่องอะไรเลยโดยที่ไม่ ไม่รู้จักกันมาก่อน

นี่ฮะ ตอนที่ก่อเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนี่โอ้โหเห็นไหมนี่เห็นไหม

แทงเลยฮะลุงบอกว่าทีแรกยังคิดว่าหมากัด
หันมาดูเอ้าผู้ชายคนนี้ถือมีด
นี่ครับผู้สื่อข่าวของเราไปที่ร้านขายของชำที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เจ้าของร้านก็อยู่ฮะอ่าเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับ
ข้างล่างเป็นร้านขายของชำอยู่ที่บางบัวทองนนทบุรี
นางพิพัทราอุ่นเปียเป็นเจ้าของร้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ

บอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุตอนนั้นเฝ้าร้านอยู่คนเดียว
คนเจ็บที่ถูกแทงคือนายทองสุกอาจหยุดอายุหกสิบนะ
ตอนนั้นกำลังเลือกซื้อสินค้าอยู่ในร้าน
แล้วคนก่อเหตุที่ชื่อว่านายรัฐพลจำปาทองอายุยี่สิบ
ขี่จักรยานยนต์มาพอมาถึงก็ตะโกนบอกว่าขอซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หน่อย

เจ้าของก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปหยิบให้อยู่หลังร้าน
ขณะที่เจ้าของร้านหันหลังเดินไปคนร้ายซึ่งถือมีดมาด้วยนะครับ
วิ่งไปแทงลุงที่เขากำลังเดินเลือกซื้อของอยู่เนี่ยครับ
ข้างหลังหนึ่งแผลแล้วก็แทงที่ด้านหน้าอีกหนึ่งแผลหนึ่งสองนี่ฮะอืม
แล้วก็ไปเลยครับ ไอ้ของที่บอกว่าเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หน่อยอะไรเนี่ยไม่เอาเลยไม่รอเลยไปเลยครับ
เจ้าของร้านบอกว่าคิดว่าคนร้ายที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยนะเชื่อว่าต้องการมาจี้มาปล้นแน่
เพราะเอามีดมาด้วยแล้วมาหลายครั้งท่าทางแปลกมาหลายครั้ง
ถ้าไม่มีคุณลุงคนเจ็บอยู่เนี่ยเผลอเจ้าของร้านบอกว่าจะโดนเอง ค่ะ
แล้วก็บอกว่าหลังจากที่คุยกับคนที่รู้จักกับคนก่อเหตุแล้วนะครับ
ก็ทำให้ทราบว่าผู้ชายคนนี้ก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้งในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยเพิ่งก่อเหตุครั้งแรก
แต่ที่อื่นเนี่ยหลายครั้งแล้วแล้วก็ถามไปยังแม่ของคนก่อเหตุเจอแล้วนะครับ
แม่ยอมรับว่านี่คือลูกชายแต่ลูกชายเนี่ยคุ้มดีคุ้มร้ายเพราะติดยาเสพติด
มาซื้อเบียร์แต่เขาเช้าอะเข้ามาสองขวดแล้ว เที่ยวละขวดนี่คือเที่ยวที่สามเขาก็สั่งตรงนู้น
ป้าก็เดินจากเนี้ยเข้าไปจะไปหยิบให้เขานู่นคือเดินหันหลัง ลุงเขาได้ยินว่าเสียงว่าสั่งเบียร์ลุงเขาหันมามองหน่อยนึง
อืมเขาบอกเขาไม่รู้จักเขาก็หยิบถุงก็ใส่ของของเขาเออมาถึงก็จึ๊บจึ๊บเขาก็ให้สัมภาษณ์ที่ตำรวจเมื่อวานนี้ว่า ไม่รู้จักกัน เขาหมั่นไส้
นี่ฮะส่วนคนเจ็บนะครับก็คือลุงทองสุกนะครับ บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานี่ครับ ผู้ชายในภาพที่ถูกแทงเข้าไป ลุงยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องอะไรกับคนก่อเหตุเลยนะครับ
ถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยแผลแรกเลยเนี่ยจึ๊กเข้าไปข้างหลังตรงเนี้ยนะลุงหันหลังอยู่ตอนนั้นอะนะลุงบอกว่าคิดว่า
หมามางับ เพราะตอนนั้นแกก้มอยู่ ใช่ แกคิดว่าหมามางับ
คงนึกว่าเป็นเขี้ยวมาฝังแบบอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ยืนหันหลังอยู่ก้มอยู่ด้วย
พอหันหน้ามาถูกแทงอีกทีนึงปึ๊กเข้าไปโอ้โหจังหวะนั้นเนี่ย
ถึงเห็นว่านายรัฐพลมือมีดถอนมีดออกมาจากตัว ถอนมีดออกมาจากตัวเองที่แทงเข้าไป
เลยรู้ว่าถูกแทงแต่โชคดีมากที่มันเข้านิดเดียวนะฮะมันเข้าไม่ลึกนะครับ
นักข่าวของเราก็เลยถามว่าเออลุงมีของดีอะไรหรือเปล่า
ลุงทองสุกบอกว่าทีแรกเนี่ยไอ้หนูเอ้ย นี่ฮะลุงก็ไม่คิดหรอกเรื่องของดงของดี
ไปให้ปากคำกับตำรวจแล้วเห็นมีดของกลางที่คนร้ายใช้
โอ้โหยี่ห้อนี้มันคมมากค่ะนี่เข้านิดเดียวมาเอกใจว่ารอดมาได้
เพราะนี่ครับที่คุณลุงให้ดูที่คล้องคลออยู่พระสมเด็จวัดเต็มรักสามัคคี
จังหวัดนนทบุรีรุ่นแรก แต่จำปีพศไม่ได้ รู้แค่ว่าแขวนมานานยี่สิบกว่าปีแล้ว
พุทธคุณก็คือด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดภัยพิบัติคงกระพันและโชคลาภ
แล้วก็ยังมีลูกอมนี่ฮะที่เขาเรียกว่าลูกอมเนี่ยครับกลมฮะขวามือสุดนะครับ
ของวัดพนมชัยจังหวัดฉะเชิงเศร้ามีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม
หมาเอ๊ะหมาไม่มีพอพลึกไปก็แทงทีที่สอง นี่ไอ้ทีแรกมีดมันงอแล้วมันก็เลย เมื่อกี้ไป ไปอะไรไปให้หมอชาแผลเขาบอก ที่สำคัญทั้งนั้นเลยถ้าถ้าตรงนี้ถ้าเข้าก็ ปอดพอดี
ข้างหลังถ้าเข้าก็เต็มที่ก็ โดนจุดสำคัญทั้งนั้น
ตอนที่ไปตามจับตัวได้เนี่ยยังมึนยังเมาอยู่เลยนะ
ให้ปากคำบอกว่าทำไปเพราะว่าหมั่นไส้

แต่ไม่เคยรู้จักไม่เคยทะเลาะไม่เคยเจอลุงเข้ามาก่อน

ใช่ก็เมาด้วยฮะนี่ฮะ
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
เรื่องของพกพาอาวุธแล้วก็ข้อหานี้หนักสุดฮะ

อันนี้ดีครับเจ้าหน้าที่ต้องแจ้งข้อหานักไว้ก่อน

ใช่ไหมมันจะได้เข็ดแล้วคนอื่นที่เห็นแบบนี้จะได้ไม่กล้า

ถ้าครอบครัวบอกว่าก็รู้อยู่แล้วเนี่ยว่าลูกติดยาเสพติดแต่ยังปล่อยให้เนี่ยคลุ้มคลั่งไปแทงคนอื่นเขามันก็ไม่ได้นะ
ก็เราก็เห็นแบบนี้บ่อยใช่ไหมเราก็เห็นแบบนี้บ่อย
คนอื่นเขาเดือดร้อนกันนะคะ ครับ